สวัสดีครับ เรื่องรอบของสนามนะครับ สวัสดีครับ
ประเด็นที่ต้องพูดถึงวันนี้เป็นเรื่องแรกแล้วก็สิ่งที่ทุกคนพูดกันมาตั้งแต่
นี้ได้ข้อสรุปในช่วงค่ำเนี่ยได้ข้อสรุปออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
ว่าสุดท้ายเราจะยังไม่ทราบว่าเราจะต้องซื้อตั๋วฟุตบอลบัตรเข้าชมทีมชาติไทยที่ไหน
เพราะว่ายกเลิกเจ้าเก่าไปเรียบร้อยแล้ว
เดี๋ยวจะมีการประชุมกันเร่งด่วนแล้วก็จะมีการพิจารณา
และจะมีการเปิดเผยรายชื่อผู้ที่จะได้สิทธิ์ในการจัดจำหน่ายตัวเข้าชมเกมฟุตบอลโลก
รอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ สิบสอง ทีมสุดท้ายของทีมชาติไทยที่จะแข่งขันในบ้าน
ครับหลายคนก็บอกว่าที่มาที่ไปมันเป็นอย่างไร
แล้วก็เมื่อวานเนี่ยเราสองคนอาจจะไม่ใช่คนที่เข้าไปจองบัตร
แต่ว่าพอจะรู้วิธีอยู่จากเจ้าเก่าที่ไม่บอกชื่อแล้วกันที่เราเคยจองเนี่ย
วิธีระเบียบขั้นตอนในการจองมันคล้ายกันไม่แตกต่างกันมาก
เราไปดูหน่อยนะครับว่าเหตุการณ์วันมันมีเนื้อหาใจความอย่างไรบ้างครับ
ขึ้นด้วยหน้านี้ก่อนเลยนะครับ
เพจแฟร์นะครับในเฟซบุ๊กเนี่ยก็มีการประกาศสุดท้ายนะที่บอกว่าจะยกเลิก
หรือว่าที่เรารู้จักกันในนามของ ตู้เติมเงินมือถือ
หรือว่าเติมเงินออนไลน์ที่ชื่อบุญเติมนี่แหละ ใช่
คือเขาบอกว่า ตู้นี้เนี่ยอย่างที่เราทราบกันดี
เขาเปิดให้ลงทะเบียนก่อนแล้วให้ล็อกอินนะครับ
ว่าคุณจะมีสิทธิ์เป็นสมาชิกของบริษัทนี้
ให้ลงก่อนในช่วงสิบโมงเช้าของเมื่อวาน

แฟนบอลบางคนสมัครไม่ได้
บางคนสมัครแล้วเมื่อวานเช้ามาสิบโมง
โอ้โหอาบน้ำล้างหน้าแปลงฟันอย่างดีนะครับ
เปิดหน้าเว็บไซต์กดเข้าไปปุ๊บ
คือไม่สามารถจะล็อกอินได้ ใช่

ปัญหาพอไม่สามารถล็อกอินได้ก็พยายามนะครับ

คือเป็นสายไม่ว่างเป็นสายไม่ว่าง
ซึ่งก็คาดว่าหนึ่งนะครับอาจจะระบบเครือข่ายก็คือปิดสัญญาณโทรศัพท์อีก

สำหรับการที่เข้าไปติดต่อ

บางคนเข้าไปเสร็จปุ๊บจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว ครับ
พอจะเอาใบเสร็จมาเพื่อจะไปจ่ายเงินต่อที่ร้านสะดวกซื้อหรือว่า

ตัดเงินเรียบร้อยแต่ไม่มีใบยืนยัน
อ้าว แล้วจะไปรับตัวยังไงจะไปรับบัตรยังไง
เรื่องนี้พอมีปัญหาเกิดขึ้นนะครับ
ทางสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ
เมื่อพลตำรวจเอกสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมเนี่ย

รวมถึงความไม่พอใจของแฟนบอลชาวไทยนี่แหละ

นั้นไม่สามารถรองรับความต้องการของแฟนบอลได้

มันก่อให้เกิดช่องทางจำหน่ายตัวเกินราคา

ถือว่าไม่เป็นไปตามข้อตกลงครับ
ส่วนการสัญหาตัวแทนรายใหม่นั้นสมาคมนั้นจะหารือกันอีกครั้ง
ก่อนที่จะมีการประกาศให้ทราบต่อไป
โดยจะจำหน่ายตัวใหม่ตั้งแต่แรกทั้งหมด
เริ่มต้นจากศูนย์ที่คุณทำเมื่อวานเหมือนกับว่า
คุณไปเล่นเกมเกมนึงแล้วเกมนั้นมันหายไปแล้วกัน

เขาก็ มีเรื่องราวของตัวก่อนเล่าให้ฟังนะครับว่า
บัตรเหมาห้าเกมเนี่ยมันมีการจำหน่ายเมื่อวานนะครับ
บัตรเดี่ยวในยังใช่ไหมเริ่มจากการขายตัวเหมาก่อนห้าเกมราคา สองพันห้าร้อย บาท
เขาบอกว่าพุ่งไปสูงถึงหนึ่งหมื่นเก้าพันบาท
ก็สร้างความสงสัยว่าอ้าวเอ๊ะไหนบอกว่าจองกันไม่ได้แล้ว
เพราะว่าส่วนใหญ่เข้าไปซื้อในระบบไม่ได้ถูกไหม

แล้วก็มีผู้ทำรายการเขาบอกว่ามีทำสำเร็จเพียงแค่ หนึ่งหมื่นสามพัน ที่นั่ง
ซึ่งยังเหลืออีกกว่า สามหมื่นหกพัน ที่นั่ง แล้วตั๋วผีมันหลุดออกมาได้ยังไงเยอะขนาดนี้
ก็มีการสอบถามไปดังเว็บไซต์ที่เราเห็นกัน
เขาก็บอกว่าเขาไม่รู้ของเขาเนี่ยได้แค่เหมือนกับเป็นพื้นที่ในการมาลงอะ
คุณจะลงขายของฝากขายเนี่ยคุณก็ลงได้แต่ไม่รู้หรอกว่าใครมาลงอย่างไรนะครับ
ก่อนหน้านี้บริษัทฟอสมาร์ทจำกัด
ก็บอกว่าได้มีการชี้แจงขั้นตอนการซื้อตัว

แล้วก็จะมีสิทธิ์ซื้อตัวในวันที่หนึ่งสิงหาคม
ก็เริ่มเวลา สิบโมงเช้าจองได้ หนึ่ง user หนึ่ง ล็อกอินเนี่ยไม่เกิน สี่ ใบ

มีตั้งแต่ราคา สองพันห้าร้อย บาท สองพัน บาท หนึ่งพันห้าร้อย บาท เจ็ดร้อยห้าสิบ บาท

ก็คือสี่เกมห้าร้อยบาทใบละร้อยเนี่ยลดร้อยหนึ่ง

จะให้สมาคมยกเลิกสัญญา
แล้วก็ชี้แจงว่าสาเหตุเกิดจากการออกแบบระบบเซิร์ฟเวอร์ที่ตั้งค่าความปลอดภัย

เป็นการแก้ปัญหาในอดีตที่ผ่านมาไง

แก้จากสิ่งที่แฟนเคยต้องการ
แต่ปัญหาก็คือว่าพอแก้แล้วเนี่ย

ต้องขออภัยแฟนบอลหน้าที่นี้ด้วยนะครับ

ทางเลือกในการจำหน่ายตัว

เอาล่ะสรุปแล้วว่ายกเลิกไป

คำถามต่อมาพอยกเลิกกับ

แล้วจะไปซื้อต่อที่ไหนล่ะไปซื้อตัวที่ไหน

เดี๋ยวไปดูกันหน่อยว่าโอกาสของ
บริษัทไหนที่จะได้รับสัมประธาน

ยื่นประมูลเป็นตัวแทนจำหน่ายตัวก่อน

ในโลกโซเชียลเนี่ยมาแรงมาก

วิสได้รับสิทธิ์มากที่สุดนะครับ

จะไม่ซื้อบัตรที่เกินราคาหน้าตัว

พร้อมกับมีข้อเสนอด้วยนะครับว่า

นัดต่อนัดแล้วก็ยกเลิก
ค่าธรรมเนียมของตัวแทนจำหน่าย
และข้อสามครับหากกระจายจุดจำหน่ายมากเกินไป
จะมีการปล่อยตัวผีได้ง่ายขึ้น

และข้อสี่ก็คือเพิ่มความเข้มงวดกับการเป็นตัวแทนจำหน่าย

ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียรอบ
ทีมสุดท้ายของทีมชาติไทยครับ

หลังจากนี้มันจะเป็นทางเคาน์เตอร์เซอร์วิส

ผมเชื่อว่าเขาจะแก้แล้วก็อย่างน้อยเนี่ย

อย่างน้อยให้คลิกพร้อมกันในสักประมาณสักสองแสนสามแสนคน

ผมเชื่อว่ามันก็จะสามารถ

คือต้องยอมรับว่ากระแสฟุตบอลไทยในตอนนี้เนี่ย

ท่านมองข่าวนี้ในแง่มุมที่ดี

เรียกได้ว่าแฟนบอลจำนวนมากต้องการที่จะเข้าไปชมเกม

ก็ฝ่ายขั้นตอนหนึ่งแล้วกันนะครับสำหรับใครที่ได้สิทธิ์ไป

ทำอย่างไรจะให้มีขั้นตอนในการ

ผมว่ามันกำลังดีแต่ว่าถ้าหนึ่งคนสองใบซะ
มันก็ทำให้พวกนี้ทำงานได้ยากขึ้น
แล้วก็อาจจะมีหลักฐานในการยืนยันหน่อยว่าสองใบนี้

เอาสำเนาบัตรประชาชนมาหน่อย